ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณวรพรจะพาไปที่ชัยภูมิก่อนนะฮะ

ใช่ค่ะนี่นะคะที่ชัยภูมิเนี่ย

ชมต้องบอกว่าโชคดีมาก ช่วงเวลาที่เกิด
มีใครที่อยู่ ตรงจุดนั้นด้วย ค่ะคุณผู้ชม บอกว่าจริงนะไม่อยากจะคิดเลยนะ

เพราะตรงนี้เป็นโรงพยาบาลสนาม

ปกติตรงจุดนี้จะเป็นอาคารที่พักสงฆ

อยู่ที่อำเภอพักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิ
คือเสียงเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วเลยนะคะ
เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผู้ป่วย
ถ้ามีคนอยู่ก็จะนอนพักกันอยู่ตรงนี้นะคะ
คือพระเนี่ยท่านเล่าบอกว่าตอนนั้นกำลังฉันพระทหารเช้า
แล้วได้ยินเสียงเหมือนกับเครื่องบินไอพ่นลำใหญ่
อยู่ด้านหลังวัดจนต้องท่านต้องหยุดฉัน

พบหินขนาดใหญ่สองก้อนสไลด์ลงมาทับอาคารบางส่วนค่ะ
แล้วก็มีหินก้อนใหญ่ถลายลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ไปทับอาคารศูนย์พักคอยของผู้ที่เสี่ยงการติดโควิด
โดยเฉพาะตรงห้องน้ำเนี่ยคือพังเสียหายยับเยินนะคะ
แล้วก็อย่างที่เราทราบกันก็คือว่าตอนนั้นโชคดีจริง
คนที่เข้าอาศัยอยู่จำนวนกว่าสิบรายเนี่ย
เขาไปตรวจคัดกรองโควิดพอดีค่ะ
ที่โรงพยาบาลพักดีชุมพลไปตั้งแต่หกโมงเช้า

อันนี้ต้องบอกว่ารอดหวุดหวิดจริงนะคะ
ในอำเภอพักดีชุมที่ลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ
นางสาวอัชราอาสาสู้บอกว่า
สาเหตุเนี่ยคาดอาจ จะเกิดจากดินตรงนั้นเนี่ย อุ้มน้ำ ฝน ใน ปริมาณ มากก็ คืออย่างนี้ นะคะว่าเมื่อเช้าเนี่ยได้ คือการัน
เพราะว่าโอ้โหช่วงนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนค่ะ
วัดเขาถ้ำพระเนี่ยตั้งอยู่ตรงยอดเขาพญาฟอร์
ซึ่งเป็นต้นน้ำฉี่แล้วก็เป็นภูเขาหินปูนดิน
ดินอุ้มหินอุ้มน้ำจนเกิดการสไลด์ตัว
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ตรวจสอบอาคารศูนย์พักคอยเสียหายกว่า ห้าสิบ
ในส่วนของโรงพยาบาลสนามเสียหายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มีหินที่อยู่บนภูเขานะคะไหลลงมา
แล้วก็มาโดนบริเวณห้องน้ำของจุดพักคอยของตำบลแหลมทองค่ะ
ซึ่งก็ตั้งอยู่ในถ้ำพระนะคะของตำบลแหลมทอง
แต่ว่าในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนั้นเนี่ย
เป็นบริเวณห้องน้ำนะคะแล้วก็คนที่ไปพักคอยตรงนั้น
คือได้ออกเข้ามาเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วตั้งแต่วันก่อนนะคะ
ก็เท่ากับว่าณเวลาที่เกิดเหตุไม่ได้มีคนที่อยู่ในบริเวณอาคารตรงนั้น
แต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเบื้องต้นก็คือตัวห้องน้ำนะคะ
ซึ่งมีห้องน้ำประมาณหกห้อง อันนี้เสียหายทั้งหลัง
นี่แหละค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะวันนี้ผู้ที่ป่วยแล้วรักษาอยู่ที่นี่นะคะ
แล้วก็คนที่กักตัวอยู่ที่นี่ก็ต้องเปลี่ยนที่นะคะไปกักตัวอยู่ที่ศูนย์พักคอยวัดแหลมทองวนารามอบ
แหลมทองที่อำเภอภักดีชุมพลแทนนะคะเพื่อความปลอดภัย
ตรงนี้ก็กลายเป็นเขตอันตรายห้ามเข้านะคะ
วันนี้ทางอำเภอภักดีชุมพลกับอบตแหลมทอง

ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือ
สำหรับผู้ที่ประสบเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วค่ะ